ร่วมงานมางานศพของคุณนุ๊กซี่นะคะ

โอ้โหศิลปินดารานักร้อง

บรรยากาศก็เต็มไปด้วยความเศร้าเนี่ยค่ะคุณแนบเรโทสเปกนะคะ
พี่เจเจตรินนะคะพี่อิงอาชิตะแล้วก็คุณสายป่านอภิญญาก็มานะคะ

บางคนก็เสียใจร้องไห้รวมไปถึงเพื่อนนางแบบของคุณนุ๊กซี่ด้วยนะคะ
แต่ก็ยังทำหน้าที่ต้อนรับแขกที่มาร่วมไว้อะไรคุณนุ๊กซี่แบบเต็มที่เลยนะคะ

แล้วก็กรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้กับคุณนุ๊กซี่นั่นนะคะ
พี่ปูก็ออกมาเปิดใจด้วยน้ำเสียงสั่นเคลือค่ะ
แล้วก็ตาแดงก่ำตลอดเลยนะคุณผู้ชม
คือเล่าให้ฟังนะคะว่าการเสียชีวิตของนุ๊กซี่เนี่ย
มันเร็วเกินกว่าที่จะทำใจรับได้จริงค่ะ
ก่อนหน้านี้นุ๊กซี่มีภาวะแทรกซ้อนนะคะ

เมื่อประมาณปลายเดือนมกราคมค่ะ
กระทั่งมันก็เกิดหลายอย่างมันลามไปหลายจุดนะคะ
ท้ายที่สุดแล้วคุณผู้ชมมันเกิดริ่มเลือดไปอุดตันตรงที่ปอดค่ะ
คือจริงแล้วนุ๊กซี่มีอาการที่หายใจไม่ออก

คือฝากบอกกำชับพี่ปูเลยบอกว่าห้ามบอกใครแม้กระทั่งครอบครัว

กระทั่งเมื่อคืนที่คุณนุ๊กซี่สิ้นใจ
คือพี่ปูเขาทำงานอยู่ข้างนอกแล้วจ้างพยาบาลมาดูแล
ปรากฏว่าคือรีบโทรมาโทรมาแล้วก็รีบไปเลย
พยาบาลโทรมาบอกว่านุ๊กจะไม่ไหวแล้วพี่ปูกลับมาหน่อย

แต่ภาพที่เห็นที่คันสุดท้ายก็คือกำลังปั๊มหัวใจอยู่

กระทั่งก็คือชีพจรก็อ่อนไปแล้วก็หมดลมหายใจไปในที่สุดนะคะ

ซึ่งนะคะจริงถ้าไม่เกิดเรื่องร้ายค่ะในวันที่ ยี่สิบเก้าถึง
หมอยังบอกอยู่เลยว่าเตรียมมารับเนี่ย
คุณนุ๊กซี่ออกจากโรงพยาบาลได้เลย
คือมันรักษาเหมือนอาการที่แบบไวรัสมันลงปงลงปอด
คือถ้าหายเสร็จตรงนั้นนะคะก็สามารถมารักษาด้วยกัน
ใช่ทานยารักษามะเร็งต่อได้นะคะ
พี่ปูบอกด้วยนะคะว่าตลอดเวลาห้าปีที่คบกันมาเนี่ย
นุ๊กซี่เป็นความทรงจำที่ดีของพี่ปูนะคะ

ไม่รู้ว่ารักแท้คืออะไรแต่ว่ารักมากรักคนนี้ตลอดไป
ที่สำคัญนะคะในช่วงที่นุ๊กซี่ล้มป่วยนะคะ
คุณปูก็เลยได้คุยว่าหนูมีความฝันอะไรไหม
ุ๊กซี่บอกว่าพี่ปูหนูอยากแต่งงาน
หนูอยากมีพิธีเล็กริมทะเลนางชอบไปทะเล
คือพี่ปูยังบอกเลยนะคะว่าออกจากโรงพยาบาลรอบนี้แหละ
เดี๋ยวเราจัดพิธีเล็กนี่แหละค่ะนะคะในครอบครัวไป
แล้วก็คือแบบจะแต่งงานกันแล้วอะ
แต่ท้ายที่สุดเนี่ยค่ะคุณผู้ชมนะคะโรคร้ายก็มาพรากชีวิตนุ๊กซี่ไปเสียก่อนค่ะ

พอขึ้นไปเขาก็

ที่เขาทำอะไรไม่ได้เนี่ยเขาห่วงเราเพราะว่าเขาอยากดูแลเรา
เพราะว่าวันที่วันที่เราเดินทางเข้ามาเจอกันเขาบอกว่า
เนี่ยหนูจะได้ดูแลพี่ไปเพราะพี่อายุเยอะแล้ว

แม้กระทั่งตอนที่เข้าไปค่ารักษา การเจ็บไข้ได้ป่วย
เขาบอกว่าตอนนี้พี่ออกไปก่อนนะเดี๋ยวหนูออกมา
แล้วหนูแข็งแรงหนูจะหาเงินให้พี่เยอะ
ก็คือความฝันของเขาเลย
เสียดายจริงเพราะว่าผมคิดว่าเออถ้าออกจากโรงพยาบาล
แค่เนี้ย ครั้งนี้เออจัดเล็กกันเนอะ
ซึ่งก็ตามมีครอบครัวซึ่งกันและกันนะ
ค่ะคือส่วนตัวแล้วตอนนี้เป็นห่วงพี่ปูนะ ค่ะ

คือเข้าใจเลยค่ะเราแค่ฟังเรื่องราวเรายังเศร้าแทน
คือพวกเราฟังตอนที่เห็นข่าวเรายังช็อกเลย

เมื่อวานไปพี่ก็คือแบบไปกอดแกนิดนึงอะลูก

สำหรับพิธีสวดอภิษฐรรมของนุ๊กซี่นะคะจะมีจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมค่ะ
ก่อนจะชาปนกิจในวันที่ หนึ่ง เมษายน
เวลาสี่โมงเย็นที่วัดบึงทองหลังนี่แหละค่ะ
โดยหลังจากนั้นนะคะก็จะนำอัฐิไปลอยอังคารที่ทะเลสักแห่งค่ะ
เพราะว่าอย่างที่บอกไปนุ๊กซี่เขาชอบทะเลมาก
ชอบถ่ายรูปสวยบิกินงบิกินี่ริมทะเลเนี่ยแหละค่ะ
ก็ถือว่าเป็นการทำหน้าที่แฟนแบบเต็มที่จริงนะคะ
แล้วก็เป็นกำลังใจให้ครอบครัวของนุ๊กซี่

เพราะคลิปสุดท้ายที่นุ๊กซี่ถ่ายพี่ปูเนี่ย
ยังเป็นคลิปที่พี่ปูนอนเฝ้านุ๊กซี่อยู่ที่โรงพยาบาลอยู่เลย

เหตุการณ์นี้ทำให้เราต้องหันมาบอกรักคนที่อยู่ข้าง